คุณผู้ชมคะเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเหตุอะไรก็ตามขึ้นเนี่ย
สิ่งสำคัญที่สุดคือสตินะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กอายุเก้าขวบค่ะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ
น้องเนี่ยเดินเล่นอยู่แล้วพลัดตกบ่อน้ำกลางไร่
บอกว่าลึกเกือบสองเมตรอะค่ะ
เพราะดีน้องรอดเพราะว่าน้องมีสติและมีโทรศัพท์มือถือค่ะ
นี่ค่ะเป็นบ่อน้ำร้างรูแค่นี้ค่ะแล้วน้องตกพลุบลงไปเลย

กู้ภัยลงไปช่วยเหลือนะคะตอนแรกเนี่ยกู้ภัยคือโยนน้ำให้ก่อน
เพราะว่าน้องตกลงไปนานแล้วน้องเริ่มจะอ่อนแรงแล้วนะคะ
แล้วก็ค่อยหย่อนเก้าอี้พลาสติกลงไปให้น้องเพื่อให้น้องปีนขึ้นมา
กู้ภัยจะได้เอื้อมตัวลงไปแล้วก็ดึงน้องขึ้นมาได้
ค่ะเคราะห์ดีจริงที่เบาะน้ำร้างตรงนี้มันไม่มีน้ำ
เพราะว่าถ้ามันมีน้ำเนี่ยแทบไม่ต้องคิดเลยนะคะอันตรายมากจริงค่ะ
นี่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพตำบลสาริกานะคะช่วยน้องตะวันวัยเก้าขวบค่ะ
น้องตกลงไปในบ่อน้ำร้างพื้นที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกนะคะ
คือน้องตะวันตกลงไปพร้อมกับมือถือไง
น้องมีสติดีมากไม่ตกใจไม่ได้แบบโลกเลิกลากอะไรน้องรีบโทรหาคุณยายเลย
อยู่กับคุณยายบอกยายช่วยด้วยหนูตกท่อน้องบอกแบบนี้ค่ะ
แต่คือด้วยความที่หลังจากโทรบอกยายรอกู้ภัยจะช่วยเหลือจะอะไรเนี่ย
มันก็ค่อนข้างนานแล้วประกอบกับตอนตกลงไปเนี่ยก็อาจจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

สุดท้ายแล้วยี่สิบนาทีค่ะก็ช่วยน้องขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
พอนำตัวน้องตะวันขึ้นมาได้แล้วเนี่ยกู้ภัยก็คือนี่เห็นไหมเห็นไหมกำลังจะขึ้นมาแล้ว
คือต้องยัดเก้าอี้เมื่อกี้คือภาพเมื่อกี้คือยัดเก้าอี้ลงไปนะเพราะว่าปากบ่อมันค่อนข้างแคบ
ก็ยัดลงไปเพื่อให้น้องปีนยืนขึ้นมาจะได้เอื้อมถึงกัน
พอนำน้องออกมาจากบ่อได้นะคะก็รีบตรวจสอบร่างกายเลยว่าเจ็บตรงไหนมีตรงไหนหักอะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะดีน้องไม่เป็นอะไรเลย อืมจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยมันคือไร่สตรอเบอรี่นะคะแต่ว่าปีนี้ไม่ได้ปลูก ครับ
มันก็เลยมีย่าปกคลุมจนมองไม่เห็นว่ามันเคยมีบ่อน้ำอยู่อะค่ะและเป็นบ่อร้างขนาดกว้างสามสิบคูณห้าสิบเซนติเมตร
ลึกเกือบสองเมตรแล้วมีสแลนปิดด้านบนด้วยไงพี่อุ๋ยสแลนปิดไม่พอย่าปกคลุมอีก คนเดินก็คิดว่ามันเป็นพื้นนั่นแหละ
มันดูกลืนกันไปหมดอะแสลมมันสีเขียวอะ ใช่น้องเหยียบปุ๊บพลุบร่วงลงไปเลยนะคะ
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเจอคุณยายของน้องตะวันค่ะคุณยายวันธนีนะคะ
คุณยายบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยแกออกไปทำธุระแต่ก่อนออกไปเนี่ยทะเลาะกับตะวันนิดหน่อย
หลานก็เลยน้อยใจ ออกไปเดินเล่น ครับ
แต่ก่อนออกยายก็บอกแล้วนะว่าตะวันจะกินอะไรหรือเปล่า

ตะวันบอกอยากกินไก่ทอดแล้วยายก็ออกไป
ออกไปไม่นานเท่านั้นแหละตะวันโทรหายายเลย
ยายก็รับโทรศัพท์ว่าไงตะวัน

ยายช่วยหนูด้วยหนูตกท่อครับนี่
บอกคุณยายอย่างนี้ยายก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัย

ก็ถามตะวันอีท่าไหนลูกหนูไปตกได้ยังไง
ตะวันบอกก็โดนยายดุก็เลยงอนยาย
ก็เลยอยากออกไปเดินเล่นหลังบ้านให้มันสบายใจหน่อย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเหยียบปุ๊บล่วงปั๊บเลย
แล้วอีกอย่างคือแล้วเดินไปแล้วเห็นย่ามันบังอยู่
อ๋อ ครับ ตอนแรกไม่เห็นนะ แล้วก็ตกลงไปเลย ปิด
แถมไอ้ตรงที่เป็นสีเขียวๆมันบัง

กลัวไหมตอนนั้นตกลงตอนอยู่
บอกนี่กลัวไหมตอนนั้นลูก กลัวเพราะมันมีสองทาง แล้วกลัวน้ำเข้ามาด้วย อืม

เบื้องต้นเนี่ยวันนี้อบตสาธิกาไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
เห็นว่ามันมีเหล็กเชื่อมปิดเอาไว้แต่เหล็กมันผูกพัง
นี่ไงคะเหล็กมันผูกพังมันก็เลยรั่วแล้วรูแค่เนี้ย
แต่ว่าเด็กเล็กไงก็ร่วงลงไปได้
ก็ดีนะไม่โดนเหล็กมันบาดอะไรพวกนี้ตอนที่ตกลงไปอะ
เรื่องต้นตอนนี้ก็เลยมีการเอาแผ่นปูนสำเร็จมาปิดเอาไว้แทนแล้ว
ป้องกันที่จะเกิดเหตุซ้ำซ้อนค่ะ
อันนี้อาจจะต้องฝากแบบทุกพื้นที่แหละไม่ใช่แค่ที่อบตสาริกาเนาะ จริงๆทุกพื้นที่ทั่วประเทศเลยอาจจะต้องมีการตรวจสอบเดือนละครั้งแม้เชิงรุกหน่อยไอ้เรื่องฝาท่อฝาอะไรเนี่ยว่ามันผุมันชำรุดหรือยังเพราะสุดท้ายแล้วกว่าที่จะรู้ว่ามันชำรุดเนี่ยคือมีคนตกทุกครับ